เพราะว่าวันนี้บันเทิงไทยรัฐจะพาบุกไปค่ะ
บุกไปดูเคล็ดลับความหล่อของนักร้องลูกทุ่งขวัญใจแม่ยก

นานทีปีหนเราจะได้เห็นเรือนร่างของเขา

ต้องบอกว่านะคะครั้งหนึ่งกว่าจะหล่อได้
หนุ่มตรีเนี่ยเขาใช้เวลานานหรือเปล่าค่ะ

เอฟซีรอมานานจัดให้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
บันเทิงไทยรัฐนะคะได้โอกาสขอบุกไปยังหลังเวทีนะคะ
ขณะที่หนุ่มตรีกำลังนั่งแต่งหน้าแล้วค่ะ

ต้องบอกว่าความน่ารักของหนุ่มตรีก็คือความชิวคุณผู้ชม

นั่งแต่งหน้าทำผมแบบสบายแบบที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะ
แม้จะเป็นนักร้องที่บอกว่าดังแล้ว
แม่ยกทั้งบ้านทั้งประเทศทั้งเมืองนะคะ

ทุกครั้งต้องเสริมหล่อจัดเต็มกันหน่อยพี่
เพราะไม่อยากให้แฟนผิดหวังอันนี้ถูกต้อง
เพราะว่าเวลาแฟนเจอจะได้แบบว่ามีความสุขไง

ส่วนที่หลายคนรอรอนานมากนะคะ
ว่าเมื่อไหร่หนุ่มตรีจะเอาหุ่นแบบอวดหุ่นกรุบเนอะใช้คำนี้นะคะลงไอจีอีกครั้ง ใช่คุณผู้ชมค่ะ
ลองไปส่องนะคะ ตรีชัยณรงค์คนนี้เขาข่าวเด้อจ้า แล้วเขา นวลเนียนเด้อจ้า แล้วคุณจะหลงเด้อจ้า คือพักนึงเนี่ยลงบ่อยแต่ เอฟ ซี แบบว่าเหมือนแบบเออทักทักมาก็เลยหายไปค่ะ คือต้องบอกนะคะว่าแบบนี้ว่าเขาเนี่ยเออ อุ๊ยค่ะ อืม
เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะกลับมาถ่ายอีกตอนไหนนะคะ จะเป็นยังไงนั้นเราไปสัมภาษณ์กันถึงห้องแต่งตัวกันเลยค่ะ ครั้งที่แล้วอะมันแรงมันมันมันชัดไปนิดนึงครั้งล่าสุดอะครับครั้งล่าสุด ใช่ใช่มันเป็นสีเนื้อไงครับมันชัดมันชัดไปนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วผู้ใหญ่ก็เลยแบบบอกว่าเบาๆหน่อยพอเรามาโพสแค่
ตัวอะไรเงี้ยผู้ใหญ่ไม่ว่าคือคือเลี่ยงสีอื่นโพสต์ได้แต่ว่าช่วงนี้คือผมไม่ค่อยได้แบบไม่ได้ค่อยได้แบบเข้าฟิตเนสแล้วก็ไม่ค่อยได้แบบเล่นกีฬาทำแต่งานอย่างเดียวครับแล้วมันก็เลยทำให้แบบหุ่นยังไม่ค่อย firm มันก็เลยไม่อยากโชว์

ผู้ชมค่ะแต่ว่าตัวจริงน่ารักมากเลยนะแล้วก็พูดคุยกันแบบว่า
เป็นกันเองมากเลยนะคะเออถอดเสื้อเลยพอกรุบกริบนะจ๊ะ
ทำคลิปก็ได้นี่รอดูอยู่จ้า